ไปดูคุณผู้ชมถามก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมน้องป้อน้องน้องปุ้ยน้องกอล์ฟถ้าไปทานอาหารที่ร้านอาหารแล้วเจอแมลงวันเยอะๆทำไงอะ

มีคนกลุ่มนี้เขาไปกินอาหารที่ร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าตอนนั่งกินแมงวันก็เริ่มมามาจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสาม สามเป็นร้อยครับ
พอเป็นร้อยแล้วทำยังไงบอกว่าโอ้โหที่ร้านแก้ปัญหาให้หน่อยนะครับที่ร้านแก้ปัญหาแบบนี้ครับ
คือเราต้องกินข้าวแล้วก็มีแมลงวันอยู่ตรงหน้า
เนี่ยนะฮะ มันตัวใหญ่นี่ขนลุกถึงหูเลยเนี่ย นะฮะ
เพจเจ๊ม้อยวีบวกนะครับเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ระบุว่า
ลูกค้าชายต้นเรื่องเนี่ยจองโต๊ะที่ร้านอาหารอีสานชื่อดังย่านรามอินทราเอาไว้สำหรับจัดเลี้ยง สี่สิบ คน
พอไปถึงร้านพนักงานก็พาไปนั่งโต๊ะที่อยู่ด้านนอกริมน้ำ
บรรยากาศท่าจะดี สักพักนะครับอาหารมาเสิร์ฟจากนั้นแมลงวันก็เริ่มมาจากหนึ่งตัวเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่
แล้วก็จนเป็นร้อยตัวอย่างที่เห็นในคลิปครับคุณผู้ชมขนลุกไหมครับ
พอแจ้งไปยังพนักงานพนักงานก็แก้ปัญหาด้วยการเอากระดาษกาวดักแมลงวันเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะบนโต๊ะเลยนะ

แต่ตัวปลาเนี่ยไม่รู้ว่าเขากินเสร็จกันแล้วแล้วลูกค้าวางเองหรือเปล่านะอันนี้อันนี้ไม่รู้เออนะฮะนี่แหละครับ คือ
แต่แมลงวันส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้บินไปติดกระดาษไอ้กระดาษกาวทั้งหมดนะฮะมันบินไปเกาะอาหารเขาบอกว่ากินกันไม่ลงอะนะฮะ
ลูกค้าไม่พอใจการแก้ปัญหาแมลงวันของทางร้านนะครับจึงให้พนักงานบอกไปเชิญผู้จัดการมาคุยหน่อย
รออยู่เกือบชั่วโมงผู้จัดการไม่ยอมมาครับผู้จัดการไม่มาลูกค้าเดินถือกระดาษกาวดักแมลงวันไปคุยกับแคชเชียร์เลย
คราวนี้ผู้จัดการก็เดินมาคุยด้วยแล้วก็แจ้งกับลูกค้าว่า แมลงวันมันก็ปกติ แต่โดยปกติแล้วเราจะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าห้องแอร์ เออ นะฮะอืม
ก็แสดงว่ามีส่วนห้องแอร์ด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็อยากจะได้บรรยากาศริมน้ำอะนะนะฮะ
ผู้จัดการเสนอส่วนลดค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ต้องการส่วนลดแต่ต้องการความรับผิดชอบจากร้านมากกว่านะครับ
อนามัยร้านอาหารก็ดูให้ดูให้ดี

ตัวใหญ่จังเลยนะไม่รู้แถวนั้นมันมีกองหรือว่ามีสิ่งปฏิกูลอะไรหรือเปล่า นะครับ ครับ